ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดเชียงรายคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะอุบัติเหตุที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยซิ่งรถกระบะไปชนคนขี่มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บไปสองคนแต่เรื่องมันไม่จบตรงนั้นนะคะเพราะว่าคนที่ขี่รถขับรถกระบะเนี่ยกลัวความผิดที่ ขับรถไปเฉี่ยวเขาก็เลยขับรถหลบหนีค่ฮะครับะตำรวจเนี่ยไล่
วจยิงอะหนีอะเนี่ยครับพอตำรวจยิงแล้วหนีอะครับ
เหตุการณ์ที่เชียงรายคุณผู้ชมค่ะ
สพป่าแดดนะคะตำรวจก็ไปเลยค่ะ
แล้วพยายามจะไล่สกัดจับนะคะ
คนขับรถกระบะคันนี้เพราะว่าเขาขับหนี
เนื่องจากไปเฉียวชนรถมอเตอร์ไซค์แล้วมีคนเจ็บสองคนก็กลัวความผิด
ก็สุดท้ายเอาปืนยิงยางรถนะคะ
เพื่อที่จะให้เขาหยุดนะคะ
ก็ในเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บสองคน
ตำรวจกับพลเมืองดีสุดท้ายก็สกัดจับรถคันนี้ได้ที่ตู้ยามตำรวจอำเภอป่าแดดค่ะ
เกลี้ยกล่อมให้เขาออกมาจากรถ
คนขับก็ยังไม่ยอมออกมายังจะขับต่อนะคะ
ก็ไล่ตามไปจับได้ในที่สุดค่ะ
เขาเนี่ยสุดท้ายขับไปแล้วไปติดกับกองดินกลางถนนค่ะ
เนี่ยค่ะแหม่เจรจาหรืออะไรยังไงก็ไม่ยอมออกมาจะไปต่อนะคะ

สุดท้ายไปหยุดที่กองดิน
นายสิทธิชัยเหลืองสิทธิกุลค่ะอายุห้าสิบ
เก้า ปี คือตอนที่ตำรวจไปควบคุมตัวออกมาเนี่ย
ก็เขาบอกไม่มีสตินะ
ยังสอบถามก็พูดจาไม่รู้เรื่องก็ต้องไปคุยกันที่สภ.ป่าแดดค่ะ
ญาติของนายสิทธิชัยบอกกับตำรวจอย่างนี้ค่ะบอกว่า
สิทธิชัยมีอาการป่วยด้วยโรคสมองฝ่อมาประมาณปีกว่าแล้ว

แต่ปัจจุบันเนี่ยถูกส่งตัวกลับมารักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
แล้วรถเนี่ยปกติญาติเขาไม่ให้ขับหรอกเพราะเขาก็ไม่สบาย

แต่ว่านายสิทธิชัยเนี่ยก็อาศัยจังหวะคนที่บ้านเผลอค่ะ
แอบเอารถออกมาขับแล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะก็มีปัญหาอย่างที่
เราเราท่านท่านทราบกันไปทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ
ญาติก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาล
และค่าทำขวัญให้กับผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนะคะ
ไม่สบายมีอาการป่วยอยู่และแอบเอารถมาขับค่ะ